สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสรา สิบวันแรกของเดือนนี้ฝนยังคงตกหนัก ตกตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำ เพราะฉะนั้นเผื่อใจปัญหารถติดและน้ำท่วมขังรอการระบายด้วยนะคะ
ลักษณะอากาศที่เป็นแบบนี้เกิดจากลมมรสุมประจำฤดูที่ยังคงพัดพาเอาความชื้นจากทะเลขึ้นมาเป็นฝนในพื้นที่ค่ะ
ตกกระจายได้ทุกภาคเลยนะคะยกเว้นพื้นที่ภาคใต้และภาคใต้ยังคงต้องระมัดระวังคลื่นในทะเลอันดามันตอนบนที่ยังสูงค่ะ
ลักษณะแบบนี้พื้นที่ที่มีฝนตกสะสมระวังน้ำท่วมขังรอการระบายรวมถึงน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะ
เฉลี่ยของฝนวันนี้เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานเป็นร้อยละสามสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
คลื่นในทะเลอันดามันลดลงเล็กน้อยค่ะเหลือสองเมตรแต่เรือเล็กยังคงต้องงดออกจากฝั่งนะคะ
วันนี้ฟ้ายังครึ้มแดดน้อยอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ
ฝนเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำนะคะ
พื้นที่กรุงเทพมหานครฝนลดลงเหลือร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะ
จุดไหนที่ไม่มีฝนอากาศค่อนข้างร้อนนะคะ
อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า แต่ว่าอาจจะรู้สึกได้ถึง สี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ
คุณผู้ชมคะลองสังเกตดูนะคะหลังจากที่อาบน้ำเสร็จแล้ว
ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมยังคงมีอาการเหงื่อท่วมตัว
ลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นสัญญาณของฝนฟ้าขนองค่ะ